ในช่วงนี้มากันเลยที่ประเด็นร้อนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็มีกระแสออกมามากมายนะคะว่า
นักร้องคุณหนูคนนึงเนี่ยถูกนางร้ายปลด
ออกจากการร้องเพลงประกอบละครเรื่องหนึ่งแบบฟ้าผ่าเลย
และแน่นอนก็มีคนจับโยงกันไปโยงกันมา
หวยก็ไปออกว่านักร้องคุณหนูคนนี้
และนางร้ายคนนั้นก็ถูกโยงไปว่าเป็นใครคุณ

สาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณนั่นเองนะคะ

เพราะว่าเขาเคยมีประเด็นเรื่อง

เป็นข่าวดังทั่วบ้านทั่วเมืองกันไป
งานนี้ดีว่ารุ่นใหญ่อย่างพี่ตูนนันทิดาก็ขอเคลียร์ชัดเลยว่า
รับทราบว่าลูกสาวไปร้องเพลงประกอบละครให้กับวิกพระรามสี่มาจริง
แต่ภายหลังผู้ใหญ่สายตรงมาแจ้งว่ามีความจำเป็นต้องเปลี่ยน
ให้ลูกสาวไปร้องเพลงอื่นตามความเหมาะสม
ซึ่งพี่ตู่ก็ยืนยันนะคะว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ย
สาวเจนนี่ไม่น่าจะมีเอี่ยวตามที่มีข่าวเมาส์ออกมาค่ะ
แต่สิ่งที่ใช่ที่สุดก็คือว่าน้องเพลงไปร้องแล้วนะคะ
ร้องมาได้ประมาณสักสองเดือนกว่าแล้วนะคะ
ร้องเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ตอนหลังก็มีเมื่อเร็ววันนี้ค่ะ
แล้วประมาณสักเกือบสักเกือบเดือนที่ผ่านมา
เดือนที่ผ่านมาก็ คุณดวงวิทย์โทรมาเองเลยว่า
พี่ครับอาจจะต้องเปลี่ยนเพลงนะครับเดี๋ยวอาจจะเอาให้น้องร้องเพลงในเรื่องอื่น
ใครจะเล่นก็แล้วแต่ก็เป็นหน้าที่ของน้องเพลง

ทำหน้าที่ร้องเพลงนะคะเท่านั้นเองนะคะ

จริงไม่ได้มีเรื่องอะไรตรงนี้นะคะ

น้องเพลงไม่ติดขัดอะไรค่ะ
ไม่ติดขัดอะไรนะคะแล้วก็สบาย

เขาเป็นหน้าที่ที่เป็นผู้ร้อง
สื่อสารทำหน้าที่เท่านั้นเองนะคะ
เมื่อเมื่อมีผู้รับจ้างมาบอกให้เราร้อง

คงไม่ใช่วิธีแบบนั้นค่ะ
คุณแม่ก็ออกมาเคลียร์ให้ฟังชัดด้วยตัวเองเลยนะคะ
ประเด็นนี้สาวเจนนี่ไม่น่าจะมีเอี่ยวแน่นอน
แต่ว่าเป็นการที่ผู้ใหญ่เห็นควรตามความเหมาะสม
เรามีหน้าที่ร้องก็ร้องตามความเหมาะสมเท่านั้นเอง
ที่น้องเพลงจะได้ก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะ

เพลงจะได้ร้องเพลงในเวอร์ชั่นไหนและเป็นรูปแบบอะไรนะคะ

ตอนนี้มีคนมาร้องแทนแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอติดตามกันค่ะ